หลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หนึ่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็อีกห้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ผลออกมาแล้วปรากฏว่า
ทั้ง หก คนได้รับการไว้วางใจแบบคะแนนขาดลอยนะคะ
ก็คือต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า เสียงเท่านั้นเองค่ะ
อะบอกผลก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา นายดอนประมัติวินัย
ได้รับเสียงไว้วางใจเท่ากันคือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เสียง
ส่วนไม่ไว้วางใจก็มีตั้งแต่ สี่สิบเก้า ไปจนถึง ห้าสิบห้า เสียงนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณโอ้โหคนนี้ได้รับเสียงไว้วางใจมากที่สุดเลย
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงไม่ไว้วางใจห้าสิบเสียงค่ะ
ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็เห็นจะเป็นนี่แหละค่ะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
มีเสียงไว้วางใจน้อยที่สุด สองร้อยหกสิบเก้า เสียง
ไม่ไว้วางใจ ห้าสิบห้า เสียง งดออกเสียง เจ็ด เสียง
คือคนอื่นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูจากเพจกราฟิกที่เราทำให้ดู
เขาจะงดออกเสียงกันสองเสียงแต่ว่าร้อยเอกธรรมนัฐได้ไปถึงเจ็ดเสียงเลยนะคะ
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฝ่ายค้านจำนวนคนก็ไม่ได้มีน้อยขนาดนี้
ทำไมเสียงไม่ไว้วางใจมันดูมีน้อยจัง
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เขามีประเด็นกันวันสุดท้าย
ที่เขาอยากจะให้ยืดระยะเวลาในการอภิปรายออกไป
เพราะว่ายังไม่ได้มีการอภิปรายพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเลยเวลามันไม่พอ
แต่ว่าประธานไม่อนุญาตสุดท้ายฝ่ายค้านแล้วก็พักร่วมเลยมีมติ
จนกระทั่งมันเกิดเป็นแฮชแท็กติดในโลกโซเชียลเลยนะคะ
อืมสั่งให้อืมเข้าสภา
อันนี้คือคนติดแฮชแท็กไปเพราะเขาบอกว่า
อย่างน้อยถึงแม้ว่าจะรู้ว่าโหวตแล้วแพ้แต่ก็อยากให้ไปโหวตไม่ไว้วางใจ
เพราะประชาชนอยากให้คุณได้ลงคะแนนเสียงนั้นถึงแม้มันจะแพ้ก็ตาม

ทีนี้ทางฝั่งอดีตพักอนาคตใหม่เองก็ออกมาฮึ่มแห้เรื่องนี้เหมือนกันนะว่า
จริงแล้วฝ่ายค้านอภิปรายพักเพื่อไทยอภิปรายเกินเวลาหรือเปล่า

แล้วก็การจัดลำดับการอภิปรายพลเอกประวิตรวงสุวรรณไว้สุดท้ายเนี่ย
ตั้งใจที่จะทำให้เขาไม่โดนอภิปรายหรือเปล่า
เรื่องนี้มีคำชี้แจงมาจากประธานวิบฝ่ายค้านอยู่เหมือนกันนะคะ

จริงแล้วที่จัดคิวอภิปรายพลเอกประวิทย์ไว้ลำดับท้าย

เพราะว่ามีไม้เด็ดเอาไว้
แต่มันติดปัญหาเรื่องเวลาจริง

กลายเป็นว่าพักร่วมฝ่ายค้านจะมีรอยร้าวกันหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่หรอกเรายังคงต้องทำงานด้วยกันต่อไป
ซึ่งอดีตพักอนาคตใหม่ ห้าสิบห้า คน
ยกเว้นนายสมัครป้องวงสสเขตสองจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ได้ออกมาร่วมกันแถลงถึงการทำงานในภาพรวมของฝ่ายค้านนะคะว่า
เรายังต้องเดินหน้าทำงานร่วมกันต่อไป
เพราะว่าประชาชนจับตาดูอยู่

จะมีนัดกินข้าวกันด้วยระหว่างพักร่วมฝ่ายค้านนะคะ
นายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันค่ะว่า
ยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีหรอก
ส่วนเสียงของรัฐบาลจะเปลี่ยนแปลงจากผลคะแนนการอภิปรายไหม
ก็ยังเป็นสิ่งที่เรายังหารือกันอยู่
แต่เอาเป็นว่าที่แน่ตอนนี้หกคนก็สบายใจยิ้มออกกันแล้ว
เพราะว่าก็ถือว่าได้รับโอกาสในการบริหารประเทศต่อไปนะคะ